ต้องยอมรับฮะว่าวันนี้ ในรอบสิบสามปี สิบสามปีนะเงินเนี่ยมันเฟ้อหนักสุด
จากสถานการณ์ทั่วโลกจริงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
เงินเฟ้อถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็บอกดูประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง
คือเงินเฟ้อคือโอเคล่ะอย่างที่บอกว่า
เงินเฟ้อเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยเท่ากับ

เมื่อเทียบจากเดือนที่ผ่านมาแล้วสูงขึ้น เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์
เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน

ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากอะไรทั้งหมดเลย

ค่าพลังงานที่ยังค่าน้ำมันนั่นแหละที่ยังสูง

แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่มีคือเอาง่าย
เมื่อก่อนเรายังรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็ลง
แต่ตอนนี้มันไม่มีทีท่าจะลงแม่
แค่โดนสี่ตัวเนอะน้ำมันเชื้อเพลิงไฟฟ้ากั้นหุงต้ม

ไม่ว่าจะเป็นยุคคุณจะเป็นประชาชนยุคยุคไหน

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่มันสูงขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีสัดส่วน หกสิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ซึ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างตัวเรา
เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร

มันก็เลยมีส่งผลให้เงินเฟ้อขยายตัวมากขึ้น

ส่วนราคาอาหารต้องยอมรับอย่างหนึ่งมันกระทบไม่มากฮะ
เพราะมีการปรับราคามาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้ว

ก็มีมาตรการลดค่าครองชีพช่วยเหลือประชาชนเนี่ย

เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันกับปีก่อน

มันสูงขึ้นหกเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะ

ก็เมื่อเดือนที่แล้วไตรมาสก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือน ที่แล้ว ค่ะ

เทียบกันว่ามันสูงขึ้นแล้วกัน

โดยอัตราเงินเฟ้อ ของคนไทยเนี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ

คำว่าเงินเฟ้อของคนไทยที่กำลังเทียบกับทั่วโลก

ใช่ค่ะถ้าเกิดเทียบกับบางประเทศก็คือ

ยังถือว่า ยัง โอ้อันนั้นอย่าอันนั้นเราอย่าไปเรียก ศรีลังกาก็

เขาบอกเนี่ยคนไทยเตรียมรับมือพายุหกลูก
เตรียมกระหน่ำคุณฟังดีดีนะฮะ

เงินเฟ้อตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า

ภายในปีนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า

ก๊าซค่าไฟอะขออธิบายเป็นแบบว่า
ไม่อ่านสคริปต์แล้วกันเนาะ

แล้วถ้าสมมุติเขาบอกเงินเฟ้อไทยเนี่ยจะพุ่งทะลุไปสิบเปอร์เซ็นต์

อันนี้คือลูกอันนี้คือพายุลูกที่หนึ่ง

เงินไปประเทศไทยเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ย
จะกดดันการบริโภคภายในประเทศมากเลย อืม

พี่ผัดแรกครั้งสุดท้ายยี่สิบห้าบาท

มันมาถึงนี่แล้วมาถึงสามสิบกว่าบาทแล้ว

ยี่สิบห้าบาทเพราะว่าหลังจากนี้เขาปล่อยลอยตัว

คำว่าทะลุคืออะไรฮะทะลุสามสิบหกบาท
เพราะฉะนั้นเงินไทย

แล้วก็เฟสเร่งดอกเบี้ยเนี่ยก็จะแรงขึ้นต่อเนื่องเท่าไหร่

ก็คือเอาง่ายเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ปุ๊บเขาบอกให้จับตาดูการเมืองไง
การเมืองเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
เพราะเดี๋ยวจะมีการอะไรฮะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลจะ
เราจะมีการเลือกตั้งใหม่ในเดือนมีนาปีหน้า
ถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอมนะหรือแม้กระทั่งวันที่ยกมือโหวตกันเนี่ย
นายกจะได้ไปต่อหรือเปล่าสิงหาคมเนี่ยสารจะตัดสินว่านายกจะอยู่ต่อหรือเปล่า
จะรอดไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยไปจับตากันที่ไหนการเมืองขาดเสถียรภาพฮะ
โปรเจกต์การลงทุนต่าง แน่นอน เพราะว่านักลงทุนไม่เชื่อมั่น ในกรณีการเมืองก็ทำให้ชะลอไปก่อน
มันต่างจากเวียดนามเลยเวียดนามตอนนี้ทุกคน เมกะโปรเจกต์ไปที่เวียดนาม เมกะโปรเจกต์ก็จะอยู่
ไปที่ลาวกันหมดเลย ขนาดเดียวกันปัญหาความขัดแย้งในยุโรปเราเห็นไหมฮะ
เรายังใช้น้ำมันสองลิตรร้อยกว่า ทุกวันนี้กล้าพูดเลยนะ
แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าบางประเทศเขาบอกห้ามเติมแล้ว ไม่ให้เติมแล้ว
ถ้า ไอ้การสงครามเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันขยายวงกว้างถึงบางประเทศ
เขาบอกอย่านะอย่าแตะนะถ้าแตะปุ๊บเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สามเลยนะ
รัสเซียเขาประกาศเขาประกาศเตือนหลายประเทศเลยนะฮะดูดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัญหาความขัดแย้งในยุโรปเนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นปุ๊บ
สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือ น้ำมัน พุ่งขึ้นสูง
เราผู้บริโภคจะหาเงินที่ไหนเติมน้ำมันทุกวันนี้หาเงินมาไว้เติมน้ำมันกันอยู่แล้ว

เขาบอกว่าเนี่ยสหรัฐเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่เงินเฟ้อยังสูง
เฟสจำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ย อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่ในที่สุดแล้วเนี่ย ค่ะ
ประเทศไทยก็ต้องทำประเทศไทยของเรายังลดดอกเบี้ยอยู่เห็นไหมเฟสเขาต้องการให้ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
บ้านเราตอนนี้แม่บางธนาคารก็เรื่องสินเชื่อที่เป็นเงินกู้บ้าน

จากที่มันเป็นดอกเบี้ยรายปีถูกไหมคะที่แบบมีการจำกัดว่าไม่เกินเท่านี้
แต่เดี๋ยวนี้ยกเลิกหมดเลยคือจากนี้ไปอาจจะต้องเกิน
ก็ว่ากันไปอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องรับมือ
ตัวพวกเราเองเนี่ยเราฟังพวกนี้บางที
เครียดเนอะ เครียดไหมแต่มันคือความจริงเว้ย โอ้เครียด